หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อาคารถล่มลงมา
ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมความพยายามในการที่จะค้นหาร่างของผู้สูญหายนั้น
ก็พยายามอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งยืนยันชัดเจนว่า

เหลืออีกสองร่างภายใต้ซากอาคาร
ก็คือบริเวณจุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะครับ
เรามาดูกันนะครับปฏิบัติการขั้นตอนนี้เป็นอย่างไร
เพราะว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง
สำหรับร่างแรกที่พบนะครับ
ซึ่งก็จะมีเศษซากของอาคารพังถล่มทับอยู่
นั่นคือบริเวณจุดที่หนึ่งจุดนี้นะครับ
การค้นหาค่อนข้างจะยากลำบากทีเดียว
และการนำร่างออกมาก็ยากไม่แพ้กัน
เนื่องจากว่าต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง
ชิ้นส่วนซากอาคารต่างๆที่อาจจะพังหรือหล่นลงมาทับอีก

และห่างออกไปอีกหนึ่งร่างนะครับสำหรับผู้เสียชีวิต
ไกลจากกันประมาณสักสี่เมตรเท่านั้น
ก็เป็นร่างที่สองที่ติดอยู่ภายใต้ซากของอาคาร
เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่รู้แล้วว่า
จุดที่หนึ่งจุดที่สองของผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณไหน
ขั้นตอนต่อไปจะทำอย่างไร

เริ่มจากขั้นตอนแรกครับ
ขั้นตอนแรกเจ้าหน้าที่จะใช้รถแบ็คโฮ
ซึ่งมีหัวตัดตัดเจาะโครงสร้างขนาดใหญ่ของซากอาคาร

และเมื่อตัดเสร็จแล้วจะต้องใช้รถแบ็คโฮอีกคัน
เพื่อเกลี่ยซากวัสดุให้ออกจากพื้นที่บริเวณที่จุด

จากนั้นจะใช้รถแบ็คโฮหัวเจาะ
เจาะเปิดทางลงไปด้านล่างเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองนั้นขึ้นมา
ขั้นตอนทั้งหมดจะต้องใช้น้ำคอยฉีดหล่อเลี้ยงตลอดนะครับ
เพื่อลดฝุ่นละอองแล้วก็คลายความร้อนจากการเสียดสีของเศษซากอาคาร
นอกจากนี้ปฏิบัติการทุกขั้นตอนต้องมีเจ้าหน้าที่คอยวัดความลาดเอียง
และวัดแรงสั่นสะเทือนของตัวอาคารส่วนที่เหลือด้วย
เพื่อป้องกันเศษวัสดุที่ยังคงติดค้างอยู่บนตัวอาคารนั้น
อาจจะมีการพังแล้วก็หล่นลงมาทับร่าง
ในขณะที่กำลังปฏิบัติการกู้ภัยกู้ร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากซากอาคารแห่งนี้นะครับ
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้
นี่คือการใช้เทคโนโลยีกราฟิก Immersive
จำลองภาพเหตุการณ์ปฏิบัติการกู้ภัย
การเข้าไปกู้ร่างผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้น
ณอาคารไทยยานยนต์มิตซูในซอยสุขุมวิท แปดสิบเจ็ด ครับ